ไปดูบรรยากาศของชาวบ้านอีกที่หนึ่งเขานามัศกาลหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ อ่าไปดูกันนะคะที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ
ใช่แล้วหรือว่าหลายคนรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดน้ำโมง
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายและหล่อด้วยสำริดเลย

หล่อด้วยสำริดแล้วองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายคุณ
สำหรับชาวหนองคายเนี่ยเขาเชื่อว่าหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักศักดิ์สิทธิ์มากๆเป็นเลิศด้วยพระบารมีและจะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยอันตรายทั้งปวง
และก็ช่วยให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ในยุคสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ได้มีการกำหนดงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเป็นพระราชพิธีนะแล้วกษัตริย์เวียงจันทร์จะเสด็จมานมัสการ ทุก ปีในเดือนสี่หรืองานบุญพเวทนะคะ อืม โอ้นี่ ไง
เพื่อเป็นการส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย

ปีนี้เขาจัดงานนามัศกาลหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมนี้
แล้วยังมีเวลาก่อนพิธีเปิดเนี่ยจะมีพิธีบวงสวงเทวดาตาพลีถวายพัฒนาหารเช้าแด่พระพิสุสามเณร
หลังจากพิธีเปิดก็จะมีการแสดงแบบที่เห็นนี่เป็นการแสดงประกอบแสงสีเสียงจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนท่าบ่อนะคะ
ในชุดการแสดงตำนานหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ แล้วก็มีมหรสพสมโภชทุกคืนด้วย นี่ไง
แล้วภายในงานก็ยังมีงานออกร้านงานกาชาติ มีร้านกาชาติและสินค้าต่างๆโอทงโอท็อปมาหมด
มาจัดจำหน่ายกันเยอะแยะมากมายพี่น้องชาวหนองคายรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
อันนี้เชิญชวนเลยนะถ้ามีโอกาสมีเวลาแวะเวียนไปกันได้นะคะเป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดเขาเลย
ไปจังเลยหนองคายเวลาเราพูดถึงหนองคายทีไรสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือ
แหนมเนือง